สมมงเป็นแก๊งสายบุญตัวจริง

พี่ก้าวอำพรแล้วก็คุณมอสวัฒนาค่ะ
ที่ปุ๊บปั๊บก็เข้าวัดอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
เข้าวัดห่มพระธาตุเข้าวัดทำบุญเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
คือเป็นภาพนะคะที่แม่ฮายส่งมาให้เราเลยค่ะ
คือเมื่อวานนี้นะคะก็เดินทางไปทำบุญที่วัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
โดยพาคุณแม่เล้งนะคะหรือว่าคุณแม่เนี่ยคุณแม่ของแม่ฮายไปด้วย

แล้วแม่เล้งคือเราไม่ได้เจอนานมากแต่แม่เล้งก็ติดตามบันเทิงไทยรัฐตลอดนะ
วันนั้นเราเคยไปเที่ยวกับแม่เล้งที่ตลาดดอนหวาย

ว่าแล้วนะคะก็เลยจัดทริปไปทำบุญต่อค่ะ

เรียกว่าไปทั้งทีก็ทำบุญแบบครบสูตรค่ะ
ถวายพระพุทธรูปปางสายญาติหรือว่าพระนอนค่ะ

เนื่องจากเป็นพระประจำวันเกิดของแม่ฮายของเราเนี่ยค่ะ
พร้อมกับไปห่มผ้าพระธาตุเจดี

แม่ฮายก็มีตัวเลขมงคลด้วยนะคะ
ซึ่งแม่ฮายก็เขียนเลขวันเดือนปีเกิดของตัวเองลงไปที่ผ้าค่ะ
นั่นก็คือ แม่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด ก็คือ ยี่สิบเก้า ศูนย์เจ็ด ปีสอง ส่องหน่อยอ๋อเลขอะไรเลขอะไร
นะคะเรียกว่าเห็งปังกันแน่นอนค่ะ

ธุบุญกับแม่ฮายด้วยจริงนะจ๊ะ
มาต่อที่คนนี้ค่ะคนนี้ก็เข้าวัดเหมือนกัน
มาเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้
ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม
ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก
แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยัง
โอ้ยคิดถึงพี่บี้เนาะ ใช่ ร้องได้นี่รู้ยุคเลยนะ นะคะคุณผู้ชม
ค่ะพี่บี้นี่แหละค่ะนะเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบรอบ สามสิบแปด ปีบริบูรณ์
พี่บี้ด้วยนะคะก็ต้องจัดงานเลี้ยงฉลองกันใหญ่โตเลยคุณผู้ชม
ที่ไหนเอ่ยตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยไม่ผิดเลย
ฉลองในวัดเลยจ้า
ตั้งเต็นต์กินหมูกระทะในวัด โอ้โห

เขามาเลี้ยงคนที่ทำบุญทำบุญที่วัดดูสิ
ทำบุญได้บุญนะเพราะว่าอะไรมีแต่คุณป้าคุณลุงคุณน้า
พี่ที่ไปทำบุญกันแหละก็ได้มาอิ่มเอมกันด้วย

นะคะแหมเค้กหลายก้อนน่ากินจริงนะ
เหล่าสมาชิกทั้งหลายก็อิ่มบุญกันไปคุณผู้ชมค่ะนะ
พี่เขาถือโอกาสเลี้ยงฉลองต้อนรับวันเกิดไปเลยละกัน

ส่วนกิจกรรมหลังจากนี้ก็คือการพาไปปิดทององค์พระในโบสถ์เลยค่ะ
เรียกว่าอิ่มบุญกันทั่วหน้า ทำบุญวันเกิดจริงๆ
ดูหน้าตาพี่บี้ดีสดใสเนาะคนอิ่มบุญเนาะ
เออเราเชื่อว่าหลายคนคิดถึงพี่บี้นะคิดถึงงานเพลงงานละครด้วย
แต่ว่าตอนนี้พี่เขากำลังมีความสุขกับธรรมะซึ่งในรถพระธรรมอยู่
ช่วยงานวัดไม่เคยขาดค่ะเขาบอกเลยว่าคนนี้ปิดทองหลังพระยืนหนึ่งนัมเบอร์วันนะจ๊ะ
ถ้าพี่บี้อยู่อยู่ก็ใดก็ไม่ใช่อะไรคิดถึงพี่บี้นะคะ
แฮปปี้เบิร์ตเดย์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคราวหน้าเนี่ยอยากเลี้ยงหมูกระทะ
ไม่ต้องไปที่วัดก็ได้ลานไทยรัฐกว้างมาก จริงมาก

หรือว่าเราติดต่อพี่บี้ขอไปทำสกรูปที่วัด
เพราะว่าบันเทิงไทยรัฐของเราก็แบบว่าโอ้โหเจ้าพ่อเจ้าแม่วัดเหมือนกัน

ดูกันแล้วก็มีแต่สิ่งดีแล้วกันเนาะ